พูดถึงเรื่องของแท็กซี่ตอนนี้นะคะการคิดราคาแท็กซี่
อย่างคิดรวมกันไปอย่างแรกคือเรื่องของระยะทาง
อย่างที่สองคือเรื่องของช่วงเวลาในการที่เรานั่งไป
อันนี้มันจะคิดบวกกันไปแม้ว่าเริ่มต้น หนึ่งถึงห้า กิโลเมตร
กิโลเมตรแรกจะอยู่ที่ สามสิบห้า บาท
แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะทางกรมการขนส่งทางบก
เรื่องของค่าแท็กซี่อยากจะให้รายได้ของคนขับแท็กซี่เพิ่มขึ้นไป
ก็เลยว่าจ้างจนนำมาสู่การที่หลังจากนี้ไป
ถ้าคุณนั่งแท็กซี่คุณอาจจะต้องเสียเงินเพิ่มนะ

เป็นข้อที่สองก็คือค่ารถติดก็คือเวลาที่เวลารถมันติดติด
จะเพิ่มมากกว่าที่ผ่านมาในช่วงของรถติดใช่ไหม
ปกติแล้วนาทีละสองบาททีนี้เป็นนาทีละสองบาทห้าสิบสตางค์

ขอถามแทนคนใช้บริการแล้วคุณจะปฏิเสธผู้โดยสารไหม
เขาบอกว่านี่เป็นคำตอบของปัญหานี้
เพราะสิ่งที่คนขับรถแท็กซี่ไม่รับผู้โดยสาร
หรือปฏิเสธผู้โดยสารเพราะ ไม่อยากไปมันได้น้อย อ้างไงว่ารถติด อ๋อ
ก็เลยเพิ่มให้เพิ่มให้แล้วไปไหม
เดี๋ยวมาดูแต่ว่าอันนี้ยังเป็นไอเดียอยู่นะยังเป็นความคิดอยู่นะคะ
นายสุเมฆองค์กิติคุณผู้อำนวยการวิจัยด้านนโยบายการขนส่งและโลจิสติก
บอกว่าโครงสร้างค่าโดยสารรถแท็กซี่แบบใหม่
จะคิดราคาเพิ่มขึ้นตามระยะเวลาของการเดินทางก็คือค่ารถติดนั่นเองนะคะ
โดยจะปรับเพิ่มขึ้นจากปัจจุบันคิดเป็นร้อยละ๑๐
เพื่อให้คนขับแท็กซี่เขามีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ตอนนี้รายได้ต่อวันคือ หนึ่งพันสี่ร้อย บาท
ถ้าปรับขึ้นแล้วก็จะเป็น หนึ่งพันหกร้อย บาทต่อ หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อวัน
อัตราค่ารถติดปัจจุบันมาดูปัจจุบันก่อนนะคะ
คำนวณจากค่าโดยสารซึ่งใช้ความเร็วของรถ
รถจะต้องขับไม่เกินประมาณหกกิโลเมตรทุกหนึ่งนาที

เขาบอกว่าอันนี้ไม่สอดคล้องกับสภาพการจราจรของปัจจุบัน

ไม่มีที่ไหนไม่รถติดต้องยอมรับอันนี้นะคะ

ก็เลยเสนอให้คิดอัตราค่ารถติด
ตามระยะเวลาเหมือนเดิมเลยแต่คิดเพิ่มขึ้น
นึกออกไหมคะ จาก สอง บาทธรรมดาเป็น สองบาทอ่า เป็นสองบาทห้าสิบ
ที่อัตราค่าโดยสารตามระยะทางอันนี้เหมือนเดิมนะ

เกี่ยวกับเรื่องของระยะทางเดินทางไปกี่กิโลเมตร
ยังคิดเหมือนเดิมสองกิโลแรกสามสิบห้าบาท
กิโลเมตรประมาณเจ็ดสิบเอ็ดบาท
ก็คือเริ่มต้นปุ๊บกดติ๊ด
บาทถัดไป สองถึงสิบ กิโลเมตร
คิดกิโลเมตรละ ห้าบาท ห้าสิบ สตางค์
จากนั้นคิดแบบอัตราก้าวหน้ากิโลเมตรที่สิบ
ถึงกิโลเมตรที่ ยี่สิบ กิโลเมตรละ หกบาทห้าสิบ สตางค์
อันนี้คือระบบการคิดตามระยะทางเหมือนเดิม
โครงสร้างการปรับค่าโดยสารแท็กซี่นี้
คาดว่าที่คิดเรื่องค่ารถติดเพิ่ม
เขาบอกว่าจะเสนอให้กับกรมการขนส่งทางบก
รับไปพิจารณาเพื่อนำมาปรับใช้
สอดคล้องกับต้นทุนที่แท้จริงของคนขับแท็กซี่
สิ้นเดือนนี้นะ ปัจจุบันอัตราค่าโดยสารแท็กซี่ของไทย
บอกว่ายังต่ำที่สุดในโลกอยู่นะ
ประเทศไทยนะคะ ห้า กิโลเมตรแรก หกสิบหกจุดห้าศูนย์ บาท ขณะที่จีน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ บาท แต่ว่าเขาเรียกว่าค่าครองชีพของเราก็ต่างกันเนาะ อัน นี้ อันนี้บอกก่อนอ่า อ่า ต้องไปดูเศรษฐกิจของเขาด้วยว่าเขาเติบโตมากแค่
ไหนรายได้ค่าแรงขั้นต่ำเขามาก

นี่เป็นตารางที่ให้คุณผู้ชมดู
เปรียบเทียบราคาค่าแท็กซี่ ห้า กิโลเมตรแรกนั่นแหละค่ะ
อย่างที่ผมถามคุณแหละว่าทำแบบนี้

เอาล่ะอันนี้คุณผู้ชมยังเป็นแค่ไอเดียนะคะ

อย่าเพิ่งตีโพยตีพายไปนะคะ